แต่ว่าสุดท้ายการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วครับสามปีนะครับ
ตามสัญญานะแต่ว่าไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นอย่างไร
ถ้าอยู่ก็ต่อแน่นอนนะครับว่าเป็นกุญสือชื่อดังที่หลายคนอยากจะได้ตัว
คือบางทีไปอยู่กับทีมอื่นก็อยู่ไม่ครบ
สื่อผู้สำนักในอังกฤษก็รายงาน ในทิศทางเดียวกันนะครับ
แล้วก็มีขวดวายแดงแล้วก็แฟมเอกสารระหว่างกลับบ้านนะครับ
เขาอาจจะไปทำประกันชีวิตก็ได้นะ

ไม่แต่วายแดงนี่ใช่คือเป็นการเหมือนเฉลิมเป็นของที่ละลึก

ดูดีก็เหมือนพวกขายประกันเหมือนกันนะ
โดยกุญสือชาวโปรตูเกตก็อย่างที่เห็นนะครับ

เขาบอกว่ายืดเยอะมาสามวันเพราะว่า
เรื่องของค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ซึ่ง

แล้วก็มีการระบุค่าจ้างนะครับว่า
จะได้ค่าจ้างปีละประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้านป

ก็ไม่น่าต่างจากตอนอยู่กับเชลซี

ก็จะมีเงินก้อนโตมหาศาล

ครับ ก็ประมาณนี้แหละได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ

คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ

คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท

นะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีต่อไปเนี่ยได้ใช้เงินก้อนนี้แน่
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูการที่จะถึงฤดูการหน้าเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าสองทีมพร้อมมาเจอกันสนุกแน่นอน
เป็นปีแห่งการแข่งขันด้านกุญสือมากกว่าไฮไลท์ในการซื้อขายนักเตะนะครับ

เสริมทัพคนแรกก็มีข่าวว่าถ้าเกิดพี่มูไม่มาผมก็ไม่มานะครับ

ล่าสุดต้องดูว่าจะมาหรือไม่กับศูนย์หน้าร่างโย่งคนนี้นะครับ
ลาตันอิบราฮิโมวิชจอมเก๋าเคยร่วมงานนะครับกันที่อิตาลีกับอินเตอร์มิลานในปี สองพัน
ล่าสุดดาวยิงทีมชาติสวีเดนหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
ทีมดังในฝรั่งเศสก็บอกว่าเขาก็มีตัวเลือกอยู่ในใจ
สำหรับต้นสังกัดใหม่ที่จะย้ายไปร่วมงานด้วยมาสักพักหนึ่งแล้ว
แต่ว่าจะเปิดเผยเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ
บางสำนักข่าวบอกว่าถ้ามูรินโญ่มาเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะมาร่วมงานกับมูรินโญ่อีกครั้งหนึ่งครับ
คือต้องยอมรับว่าสายสัมพันธ์ระหว่างมูรินโญ่กับสลาตันเนี่ยถือว่าแน่นแฟ้นมากๆนะครับ ครับ
ก็มีโอกาสเหมือนกันที่สลาตันจะย้ายมาอยู่กับแมนยูภายใต้การคุมทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับ